ไปดูเหตุการณ์เจอศพปริศนาตายอยู่ข้างก่อกล้วยครับ

คือเมียเนี่ยตามหาผัวของเธอเนี่ยมานานนับสัปดาห์แล้วหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
เจออีกทีคือกลายเป็นศพสภาพเริ่มเน่าเปื่อยแล้วนะฮะ
ตำรวจสภ.เมืองเลยพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและกู้ภัยก็ไปตรวจสอบครับ
หลังจากไปเจอศพในสวนยางพารา
ใกล้กับกอกล้วยดงกล้วยนะครับ
จุดพบศพห่างจากหมู่บ้านเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตร

มีสวนยางพาราสลับกับต้นกล้วยที่ปลูกแซมเอาไว้
เดินทางด้วยเท้านี่ยากลำบากมากและไกลนะครับ
พอไปถึงก็พบกระท่อมอยู่กลางสวนยางครับ
แล้วไปเจอศพนายสุรสิทธิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี

แต่คาดว่าตายมาแล้วประมาณเจ็ดวัน
เพราะสภาพร่างกายเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ส่งทั้งส่งร่างเนี่ยไปชนะสูตรอย่างละเอียด

เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นที่ที่กระท่อมครับ
ไปดูซิกระท่อมตรงนี้ที่เจอเนี่ยเป็นยังไง

พบอุปกรณ์เสพยา

ก็เลยเก็บรวบรวมหลักฐานไว้ทั้งหมด

กองหลักฐานที่ไปเจอทั้งยาเส้นอุปกรณ์การเสพ
ไปเจอเมียผู้ตายชื่อว่าสายทองครับ

ตัวเธอแล้วก็ผัวของเธอนั้นมีอาชีพกรีดยาง

ผู้ตายจะนอนที่กระท่อมอยู่ในสวนยาง
ส่วนตัวเธอนั้นจะนอนอยู่ที่บ้าน
เพราะว่ามันก็ห่างกันประมาณห้ากิโลนะ

มาที่กระท่อมกลางสวนยางตรงจุดนี้
ก่อนหน้านี้เธอกระวนกระวายใจ

เดินไปตะโกนเรียกชื่อไป

ผัวเธอนั้นตายอยู่ข้างต้นกล้วย
ทางลาดลงเนินเขาและพงหญ้า

แต่จำได้ว่านี่คือผัวเธอแน่นอน
สอบส่วนเบื้องต้นก็คาดว่าผู้ตาย
น่าจะกำลังเดินมาที่กระท่อมแล้วอาจจะเซ
พอเซปั๊บไปดึงเอาต้นกล้วย
เพื่อจะพยุงตัวรับน้ำหนักแล้วเสียหลักล้ม

บอกว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยคือมันมีป่าย่าขึ้นเต็มเลย
แล้วก็มีดงกล้วยต้นกล้วยเนี่ยล้มหักก่อนที่จะไปเจอศพ
ก็คาดว่าเป็นจังหวะที่คงจะไปพยุงไปจับไปค้ำไว้เห็นไหมฮะ

เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อสาเหตุการตาย

เดี๋ยวขอตรวจสอบเพิ่มเติมและรอผลชนะสูตรอย่างละเอียด
เนื่องจากว่าก็ไปเจออุปกรณ์การเสพยาในกระท่อมด้วยไงครับ

ถามเมียผู้ตายว่าเหล่านี้คืออะไร

เมียบอกว่าใช่ยอมรับมีการเสพยาอยู่บ่อย
ก็เลยนำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดที่สภ.เมืองเลยอีกครั้ง
แล้วเดี๋ยวรอผลชนสูตรเพิ่มเติมเพื่อประกอบสำนวนคดี
และจะได้สรุปว่าตายเพราะอะไร
ตายเองหรือมีใครทำให้เขาตายหรือเปล่า
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมหรือคำชี้แจงรายงานให้ทราบต่อไปครับ